ที่เกิดขึ้นที่สิงห์บุรีนะฮะเมื่อวานนี้ตอนสักประมาณสองทุ่ม
กว่าเนี่ยช่วงเวลาประมาณอย่างเนี้ยนะฮะหน้าบ้านหลังหนึ่ง
คือชาวบ้านเป็นสิบคนเนี่ยเขาช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบนะเพื่อป้องกันน้ำท่วม
อยู่ดีมีคนขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงผู้ชายคนหนึ่ง
จนเสียชีวิตคาที่นะฮะยิงห้านัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
นี่ค่ะคือเขากำลังยืนอยู่แถวนี้ครับช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบ
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มายิงเลยฮะ
ห้านัดนะฮะค่ะเขาก็ล้ม
ลงมีจังหวะเหมือนจะลุกขึ้นมาด้วยแต่ว่าก็ฟุบไปแล้วก็เสียชีวิต
นี่รถของคนร้ายที่ขี่มาเครื่องมันดับนะ นี่ยิงเสร็จสตาร์ทตั้งนาน อ๋อนี่ไง ค่ะ
กว่าเครื่องจะติด คือแถวนั้นเนี่ยนอกจากชาวบ้านแล้วมีภรรยาของผู้ตายด้วย
แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาช่วยมาจับตัวมาไล่ตามคนร้าย
เพราะเห็นเห็นว่ามีปืน นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ผู้ตายชื่อนายชัยวัฒน์ เจริญมายุอายุหกสิบหกปีนะครับ
เมื่อวานนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีนะฮะนี่เป็นภาพของคืนเมื่อวานนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาสวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปด้วย
มาถึงเนี่ยยิงแบบโอ้โห อย่างนี้เขาเรียกเผาขนเลยอะ

ส่วนคนร้ายสตาร์ทเครื่องอยู่อีก
สักแป๊บนึงนะฮะเครื่องมันดับนะฮะ
สตาร์ทเครื่องติดก็วนรถแล้วก็ขี่ย้อนกลับไปทางเดิม
จุดนี้เป็นหน้าบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลประสุขอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยกรอกทรายใส่กระสอบเพื่อป้องกันน้ำท่วมกัน
ปรากฏว่าน้ำมันมาจริงๆนะฮะคืนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าผู้ตายเนี่ยดูเรื่องของผู้ตายก่อนนะผู้ตายเนี่ย
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกแล้วก็ลำตัวห้านัดนะครับท่านผู้ชมครับ
นายชัยวัฒน์เจริญมายุนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
แม้ว่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันนะฮะเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายชัยวัด มาช่วยบรรจุทรายใส่กระสอบ มาตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อวานเนี้ย
เช้ายันค่ำตอนเกิดเหตุเนี่ยสองทุ่มยี่สิบ
ทุ่มยี่สิบเนี่ยคนร้ายคาดว่าคงเป็นคนในพื้นที่
และคงจะเคยมีปัญหาทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกับผู้ตายนะ
นี่ฮะขวามือนี่ เป็นภาพจุดเกิดเหตุนะครับ
ส่วนซ้ายมือที่เห็นเนี่ยคือผู้ตายนะฮะ ภาพตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ค่ะ
ว่าคนที่ก่อเหตุก็คือคู่ขัดแย้งเขานั่นแหละ
เป็นคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมาสองปีกว่า
ตำรวจเนี่ย รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับคนร้ายนะฮะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละชาวบ้านหมู่ห้าตะบนอินบุรี

วันนี้มามอบตัวเมื่อเช้านะครับมามอบตัวที่สพอินบุรี
นายธานินยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง
ทำไปเพราะอะไร นายธานินอ้างว่าสาเหตุเพราะมีเรื่องโกรธแค้นกับผู้ตายมานาน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปค้นที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านของนายธานินนะครับ ที่อ้างว่าเมื่อคืนนี้ก่อเหตุเสร็จเนี่ยหนีมากบ
ดานอยู่ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน ก็ไปค้นเจอปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุด้วยยังมีกระสุนอีกห้านัดนะฮะ
นี่ก็เป็นหลักฐานที่สามารถยึดเอามาได้ เอาไปซ่อนเอาไว้แถวหน้ากระท่อมนะครับ
นี่ฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ จากนั้นก็คุมตัวไป สอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเอาไว้สามข้อหาด้วยกัน คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อีกสองข้อหาก็คือเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืน
เมื่อคืนนี้ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอุกอาจเหลือเกิน

ใช่ค่ะคนอยู่กันเต็มเลยตามภาพในกล้องวงจรปิดมาถึงยิงเลยอะ

เราก็เลยส่งชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเรา
ไปที่กระท่อมในสวนฝรั่งท้ายหมู่บ้านของผู้ต้องหาค่ะ
ที่ใช้กบดานเมื่อคืนนะคะครับ
เดี๋ยวไปดูนะคะลักษณะมันจะเป็นเพลิงพัก
หลังคามุงด้วยผ้าใบ มีเตียงไม้สำหรับนั่งพักนะคะเนี่ยค่ะ

บนเตียงก็มีเสือผืนเก่าอยู่มีถุงปุ๋ย
มีขวดน้ำตกอยู่บนพื้น
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ให้ข้อมูลกับชมพู่สรรพัฒน์นักข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อคืนนี้สองทุ่มได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เข้ามาที่สวน
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติไปมากกว่านั้นนะ
คือได้ยินแค่เสียงรถจักรยานยนต์
ค้นปืนที่กระท่อมตรงนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็ตามไปที่สพอินบุรี
ไปดูความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหามอบตัว
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำเพิ่ม
นินผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าคนลงมือยิงนายชัยวัดจนเสียชีวิต
ผมเอง อืม ผมก่อเหตุคนเดียว
บอกแบบนี้นะคะก็ตามภาพแหละเขาก็ไปก่อเหตุคนเดียว
เขาก็ยอมรับแบบนั้นเพราะว่าภาพหลักฐานมันก็ชัด

เขาบอกว่าก็มีเรื่องบาดหมางทะเลาะกับผู้เสียชีวิตมานานหลายปีแล้ว

แต่เขาอ้างว่าไม่ได้เจตนายิงให้ตาย

แต่คุณผู้ชมดูภาพจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้มีเจตนายิงให้ตาย

ยิงตั้งหลายนัดแบบนี้ค่ะห้านัดนะคะ คือเข้า

เขาบอกว่าขัดแย้งกันมาหลายปีใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าก็มีทั้งเรื่องสุนัขของผู้เสียชีวิต

บ่อยมากเลยที่สุนัขของผู้เสียชีวิตไปกัดไก่เขาเนี่ย
แล้วไก่เขาตายทีนึงสองสามตัว
แล้วก็มีปมปัญหาเรื่องของการแย่งกระสอบทราย
ที่จะมากั้นน้ำท่วมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ล่าสุดตุลาคมปีที่แล้วอะ
เขาอ้างว่าเขาถูกนายชัยวัดผู้เสียชีวิตไปดักรอที่ถนนทางเข้าบ้าน
แล้วก็โดนด่าแบบด่าเขาหยาบคล้าย
ชักปืนออกมายิงด้วยแต่เขาหลบทัน
เขาบอกว่าเคยโดนผู้เสียชีวิตกับพวกดักรอทำร้ายเขาด้วย
เนี่ยค่ะเขาไล่เรียงมาแบบนี้เขาบอกดูสิ
มีปัญหากันเยอะขนาดนี้ผมเลยแค้นสะสม
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาดื่มเหล้าค่ะแล้วก็เมา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูเครื่องสูบน้ำที่สวน

อ้าวเห็นนายชัยวัดยืนอยู่พอดี
ก็เลยชักปืนที่พกเอาไว้ยิงใส่จนเสียชีวิต
เขาพยายามจะบอกว่าเป็นความบังเอิญ
ไม่ได้ตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ไปยิง
เขาพยายามจะอ้างว่าอ้าวผ่านมาตรงนั้นพอดี

แล้วปืนที่ผมพกมาผมพกเอาไว้ป้องกันตัวพกเป็นปกติ

ครับ แบบว่า รุมทำร้ายครับก่อนครับมีเรื่องอยู่แล้ว
นานหรือยัง เราเคยโดนเขาทำร้ายก่อนหรือ นานแล้วครับ ครับ
โดนยิงก็ครับ โดนยิงเมื่อไหร่ โดนยิงก็ หลาย
ครับไอ้ที่ผ่านมาครับ แต่ครั้งนี้ก็เลยมาเอาคืน ครับ
เมาครับเมาครับแล้วก็มัน

ก็เลยบันดาลโทษะครับ แต่ยอมรับไหมว่าเป็นคนไปยิงเขาจริง ยอมรับ
ครับ แล้วเรื่องทรายดินน้ำทรายนี่คือยังไง ทรายแบบว่าเขากักไว้ผมก็จะมาเทที่พื้นน่ะ

แล้วก็เข้าบ้านครับ อ้าวแต่เห็นยิงเสร็จก็โค้งรถออกกลับไป ก็กลับครับกลัวครับ

เครียดครับทำผิดแล้วครับ
ขอรับผิดชอบครับเหตุ
เขาจะให้ข้อมูลกล่าวอ้างในลักษณะไหนก็ได้
ผู้ต้องหาก็บอกว่าคือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
โทษตามกฎหมายแต่ตอนนี้ห่วงพ่อแม่ที่แก่ชรา

พ่อแม่แก่แล้วอยู่กันสองคนเพียงลำพัง

ไม่ห่วงลูกเมียเขาบ้างเหรอ

ถ้าคุณไม่ก่อเหตุก็ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ

บอกพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายเด็กฝั่งเขาตายนะฮะ

เมาค่ะกินเหล้าก่อนนะ
พยายามจะพยายามจะต่อสู้กับข้อหาที่ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือผมไม่ได้เจตนา แม่ จะบอกว่าไม่ได้เจตนาบังเอิญไปเจอ
ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ภรรยาชื่อนางถุงเงินนะครับอายุหกสิบเอ็ดปี

นี่ฮะให้ข้อมูลกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้มาให้ข้อมูลกับทางสพอินบุรีด้วย
บอกว่าขณะเกิดเหตุสามีกำลังกรอกทรายใส่ถุง
เพื่อทำกระสอบทรายเตรียมรับมือน้ำท่วม
ตัวเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนัก
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วมีเพื่อนบ้านตะโกนมาบอกว่าสามีเธอเนี่ยโดนยิง
ก็รีบวิ่งออกไปดูนะไปพร้อมกับลูกชาย
ไปถึงเห็นนายชัยวัดสามีเนี่ยตอนนั้นนอนหมดสติอยู่ที่พื้นแล้ว
พยายามเขย่าเรียกให้ได้สติแต่ไม่ทันสามีเสียชีวิตไปแล้ว
เชื่อว่าจุดแตกหักระหว่างสามีกับผู้ต้องหาก็คือนายนิน
เกิดจากการแย่งกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม
นะฮะแล้วก็โตเถียงกันเรื่อยมาทะเลาะกันเรื่อยมา
แต่เธอยืนยันว่าสามีเธอไม่เคยเอาปืนไปยิงขู่เขานะ ค่ะ
นายนินผู้ต้องหาบอกเคยถูกเอาปืนไปยิงขู่ใช่ไหมเธอยืนยันว่าไม่เคย
สามีเธอไม่เคยยกพวกไปทำร้ายผู้ต้องหาด้วยไม่ได้เป็นแบบผู้ต้องหากล่าวอ้าง

สักสามปีก่อนแล้วอะ มีกระสอบทรายกั้นอย่างนี้เนี่ยกระสอบทรายกั้นกันอยู่
ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้พอน้ำยุบแล้ว
กระสอบทรายตรงหน้าบ้านเขาน่ะไม่เอามาเอาหน้าบ้านเราเราก็จะเอาใช่ไหมล่ะ
ก็แค่นั้นแหละมีเรื่องกันตั้งแต่นั้นมาเรื่อยเลย
พอเมามาเขาก็มาหาเรื่องพาลูกชายด่ามั่งอะไรมั่ง
ถึงก็ด่าบวนน้ำลายด่า
ประจำเนี่ยพอเมามาก็ประจำเลย
โอ้โหมีพวกที่ไหนแล้วใครละพวก

ไม่มีเรื่องเคยมีเรื่องกันเลย
ก็คนตายยังไม่เคยมีเรื่อง
แม่พูดไปได้โอ้โหให้การไปได้
นี่จุดเริ่มต้นจากเรื่องแย่งกระสอบทรายนะ ค่ะ
พอน้ำลดแล้วเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็จะเก็บกระสอบทรายประมาณอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับลูกชายคนโตของผู้ตายบอกกับเรานะฮะ
ลูกชายคนโตชื่อว่านายสารวุฒินะครับ
อายุสามสิบเก้าปี บอกกับเรานะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยอยู่อย่างหวาดภาวะมาตลอด
เครียดและกดดันมาตลอดนะว่าจะเกิดปัญหา
แล้วก็ถูกนายธานินเนี่ยมาลอบทำร้าย
หลังจากที่มีเรื่องมีปัญหาขัดแย้งกับพ่อ
ทุกครั้งที่ผู้ต้องหาดื่มเหล้าเมาเนี่ย
ชอบมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้าน
อย่างเวลาดึกเนี่ยมาเป็นประจำเลยนะ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญไปหมด
บางครั้งเนี่ยขี่รถมาจอดหน้าบ้านแล้วถมน้ำลายลงพื้น
ตะโกนด่าคนในครอบครัวก็มี
หลังจากที่มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของกระสอบทราย

ตัวของนายสลาวุฒิกับตัวนายธานินผู้ต้องหา

ถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สพอินบุรีมาแล้ว
แต่ไม่เคยคิดว่าจะถึงขั้น
มายิงพ่อเขาเสียชีวิตอย่างนี้
ไม่ไม่มีไม่มีใครเขานั่นแหละเขากลัวกัน
แต่คือบ้านผมติดถนนไงผมทนไม่ไหว
เบิ้ลเครื่องเที่ยงคืนตีหนึ่งลูกผมนอน

คนอื่นเขากลัวเขาคิดว่ามันเมา

เฉพาะแต่บ้านหน้าบ้านผมที่อื่นไม่เบิ้ล

โหผมทนไม่ไหวแต่แม่แม่ผมก็ห้ามประจำเนี่ย
ผมก็คิดมีลูกแล้วผมก็เลยไม่อยาก
อยากให้พ่อไป สบายครับ

ความปลอดภัยครอบครัวพอมันเป็นแบบนี้แล้วตัวมันติดคุกพ่อเราเสีย ใช่ถ้ามันออกมาก็ต้องกลัวอีกอะ เอาจริงถ้าออกไปต่อให้
ผ่านไปสิบปียี่สิบปีก็กลัวว่ามันจะกลับมาแล้วแค้นอีกใช่ครับ
เพราะมันไม่ได้โกรธพ่อคนเดียวมันโกรธทั้งบ้าน
ส่วนศพของนายชัยวัดเนี่ยรอผลการชนะสูตรอยู่นะฮะ
ยังไม่ได้รับศพมานะครับ นายธนิน ค่ะ